ทุกผู้ชมครับที่พระนครศรีอยุธยานะครับ
มีสะพานแห่งหนึ่งชาวบ้านเขาบอกว่า

มีผู้ชายคนหนึ่งอายุสามสิบเอ็ดปี
หายไปนะฮะเขาแจ้งความคนหายไว้

ภรรยาก็แจ้งความคนหายนะครับ

ไปลอยอยู่ในคลองนะครับ

นะชาวบ้านเชื่อว่า
มาจากอาถรรพ์ของสะพานกินคน

ยืนเหมือนกับคุยกับใครสักคนหนึ่ง

เจออีกทีบ่ายวันนี้ในสภาพ

ตำบลเสนาอำเภออุทัยจังหวัดพระนคร

ใส่เสื้อแขนยาวสีน้ำเงินกางเกงยีนขายาว

นางสาวสุธิดาอายุสี่สิบหกปี

ชื่อว่านายพงพันธ์ชื่อเล่นปีเตอร์

หายไปตั้งแต่สิบแปดกรกฎาคม

ภรรยาก็ล้มฟุบเลยนะฮะ

แจ้งความตำรวจเอาไว้หาอยู่นานไม่เจอ

ก่อนหน้านี้ก็กินเหล้าติดต่อกันมายี่สิบวันได้

เพ้อกระวนกระวายบอกจะออกจากบ้าน

ตัวเธอกับเพื่อนเนี่ย

คือดูไม่คือดูยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ไหว

ปีเตอร์สามีหายไปจากบ้านแล้ว
ตัวเองไม่ได้หรือไม่ก็อาจจะคิดสั้นฆ่าตัวตาย
แล้วเพิ่งมาเจอเนี่ยนะหายตั้งแต่วันที่สิบแปด ค่ะใช่ตามทุกวัน ตามทุกวัน ตามทุกวันไม่

คนที่มาเจอศพนี่เป็นคนที่เข้ามาหาปลานะฮะ
มาหาเมื่อช่วงเช้าแล้วเขาบอกว่าได้กลิ่นเหม็นนะครับ

ก็มองไปมองมาเอ้าเจอศพนะ
คนที่อยู่ในคลองนะครับ
นอนแบบหมกกอผักปุ้งอยู่
ก็เลยนึกขึ้นได้ว่าผู้ใหญ่บ้านเขาเคยประกาศตามหาคนหายเนี่ย

ก็เลยไปแจ้งกันมาดูก็ใช่จริงนะครับ
คือมีเรื่องที่ชาวบ้านเขา

เป็นเรื่องราวทางความเชื่อทางอาถรรพ์นะครับ

คืออย่างเพื่อนนะเพื่อนชื่อวิชัยเพื่อนของปีเตอร์

บอกเหมือนกับมีใครมาเข้าฝัน
เกี่ยวกับเรื่องของสะพานตรงคลองตรงนี้

คล่อมสะพานไม้เก่า
เป็นสะพานเก่าแก่มีเจ้าที่เจ้าทางอยู่

ที่นี่คือสะพานกินคนเนี่ยฮะเขาชี้ให้ดูตรงนี้
บอกสะพานปูนเนี่ยมาสร้างคร่อมสะพานไม้

คือทางผู้ตายเนี่ยเขาก็บอกกับเพื่อน
ตรงนี้ฮะลักษณะแบบนี้นะฮะ

แต่ผู้ตายเขาเคยบอกเพื่อนว่าเนี่ยมีคนมาเข้าฝัน
บอกมีเจ้าที่อยู่เนี่ยมาสร้างสร้างคร่อมสะพานไม้ได้ยังไง
ต้องสร้างสารให้เขาไม่งั้นจะทำให้มีคนตาย

สุดท้ายเนี่ย เขาบอกไว้ว่า

ไมต้องไม่มาทำให้เขาเวลา

ตัวคนตาย เหมือนมีความรู้สึกว่ามีคนอยากได้อยากได้สารตรงนี้ เออตัวคนตายพูด เอออยากได้
สารภูมิว่ามันมันทำสะพานควบ
เขาเนี่ยเห็นไหมมันมันข้ามมือเขาใช่ไหม ก็สะพานเก่าเห็นไหม อ้อมอะไรอะ อ๋อ มันมีสะพานเก่าอยู่ อ๋อมีสะพานเก่าด้วย มันทำข้ามมือเขาเพราะฉะนั้นสะพานเก่าตัวนี้คนที่ตายเขาบอก แล้วไม่แน่ว่าอีกรายต่อไปอาจจะเป็นผม เออทีนี้พ่อพ่อก็เลยบอกว่าจะเดินมาเห็นมันคุย อ๋อคนตาย อ๋อเขาพูดเกินเกินเป็นลาง

หายไปเลย อ๋อแสดงว่าเห็นเหมือนปีพี่
ปีเตอร์เนี่ยเดินคุยกับใครมา เออไม่รู้แต่หันอย่างนี้แค่ถามแค่หันอย่างข้างอย่างนี้ ตีสองก็หายไปเลย หายลึกลับไปทุกวันนี้แหละ แล้วก็หายไป หายลึกลับไป ค่ะ